ช่วงนี้เลิกงามยามดีคนแต่งงานกันเยอะ
แต่มีบ่าวสาวคู่หนึ่งช้ำใจ
คือสมมุติว่าวันรุ่งขึ้นคือพรุ่งนี้จะแต่งงาน
แต่ตีสองของวันนี้ชุดเจ้าสาวยังไม่มี
ที่คุยกันขอขาวเขียวแต่ได้ขาวทอง
เอาขอฉากแบบนี้เอาไม่ตรงปก
ขอซุ้มอ้าวไม่มีซุ้ม โอ้โหปวดใจนะ
แล้วงานมันจะเริ่มอยู่แล้วจะไปหาจากไหนทัน
เรื่องราวความอัดอั้นตันใจของบ่าวสาว
คู่นี้เขาโพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊ก
บอกว่าความทรงจำสีเทา
พฤศจิกายนสองพันห้ามร้อยหกสิบห้างานเวดดิ้งพึ่งกับเอก
เราสองคนกราบขออภัยที่งานแต่งงานครั้งนี้
ราบรื่นสวยงามอย่างที่เราสองคนตั้งใจเอาไว้
คุณผู้ชมดูนี่มันก็ได้แบบซุ้มรถน้ำสังแบบนี้
ทีมข่าวก็ติดต่อไปทางเจ้าสาวคุณสิรินภาอายุสามสิบหกบอกว่า
กลางเดือนกรกฎาคมติดต่อร้านเวดดิ้ง
ชื่อดังของเมืองเพชรชบุรีราชบุรีเลย
ให้มาจัดงานแล้วขอเลือกแพ็คเกจที่แพงที่สุด
แล้วคุยไปคุยมาได้ลดลงมาเหลือสี่หมื่นบาท
ชุดไทยแบบนี้เหลือตีมแบบนี้ซุ้มแบบนี้ฉากแบบนี้ก็ว่ากันไป
จนกระทั่งก่อนถึงงานวันแต่งหนึ่งวันทางร้านเข้ามาจัดงานตอนห้าทุ่ม
เอาชุดไทยมาให้ลองหนึ่งชุด

ซึ่งชุดไทยก็ไม่ใช่ชุดที่ไปเลือกที่ร้าน นะ อืม
ตัดสินใจเอาไงดีตีสองแล้วก็ต้องไปขับรถไปหาเช่าชุดอื่น
ที่ร้านอื่นอันนี้สิ่งที่คิดทางขวาคือสิ่งที่ได้
ได้ มันไม่ตรงกันเลยนะ ก็มันไม่ตรงนะ
สุดท้ายต้องออกไปเช่าชุดจากร้านอื่นทั้งที่ตกลงกันไปแล้ว
ตอนตีสองนะพอรุ่งเช้าจะแต่งงานแล้ว
ส่วนสถานที่จัดงานแต่งเดิมกำหนดเอาไว้เป็นตีนขาวเขียว
แต่สุดท้ายได้ตีมมาขาวทอง
แต่สุดท้ายมันกลายเป็นธีมขาวทอง

ฉากซุ้มดอกไม้ก็ไม่ตรงปกว่าง่าย
ไม่มีชื่อเจ้าบ่าวเจ้าสาวจนทำให้คนในครอบครัวผิดหวัง

เนี่ยขวาที่เลือกซ้ายที่เลือกสิขวาที่ได้

อ้างว่าเป็นอุบัติเหตุแล้วจะขอคืนเงินมาจำให้สองหมื่นห้าพันบาท
ส่วนเรื่องของค่าเช่าชุดแต่งงานทางร้านจะไม่รับผิดชอบนะ
เพราะทางร้านมีชุดให้แต่เจ้าสาวไม่เลือกเอง
แต่ย้ำแบบนี้ว่าเราต้องฟังความสองด้าน

แล้วเขาไม่แสดงความว่าอยากจะรับผิดชอบ
หรืออยากจะชดใช้อะไรที่มันมากกว่า สองหมื่นห้าพัน ค่ะ
คือเราก็เลยรู้สึกว่าเราต้องเราต้องดำเนินคดี
เราต้องทำอะไรไปต่อแล้วล่ะ เราเราเราจะมาแบบว่ายอมเขาแค่ให้มันจบแค่นั้น
ไม่ได้ มันถ้ามาจัดครั้งสองมันยังไงอะ
คือมันควรจะจบที่ครั้งแรกแล้วอะเออ มัน มันไม่ไหวจริงๆ ไม่ไม่อยากจัดครั้งสอง เราเราเห็นใจนะ แต่เราไม่รู้มันเกิดความผิดพลาดจากตรงไหน ค่ะ

จริงนะไม่ใช่ว่าราคากี่บาทก็แล้วแต่แหละคุณผู้ชม
ถ้าเราตกลงกันแล้วว่าเป็นแบบนี้ตั้งแต่แรก
มันก็ควรจะออกมาเป็นในรูปแบบที่คุย กันไว้หรือเปล่า อ๋อ ค่ะ อ่า คุณผู้ชมอาจจะมี คำถามในใจว่าเอ๊ะ สี่หมื่นบาทแต่ภาพที่เลือกมันดูแบบยิ่งใหญ่อลังการแต่ว่า ถ้า อืม
เขาตกลงกันแบบนั้นในวันที่เขาจ่ายเงินมันก็ควรจะได้แบบนั้นใช่ไหม ถ้าทางออร์แกไนท์ทำไม่ได้จริงก็ต้องมีการพูดคุยกัน
เปลี่ยนแบบเปลี่ยนอะไรไป หรือไม่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่า
เจ้าของงานอยากจะไปขอลดราคา
ในราคานี้มันไม่ได้อย่างที่คุณเลือกนะ งั้นคุณก็จะได้อย่างนี้แทน ได้แบบ
คือมันต้องเป็นเรื่องของการคุยกันให้เคลียร์
ไม่ใช่ไปรับปากว่าได้แต่สุดท้ายออกมาแล้วมันไม่ได้ไงเออ
แล้วไอ้รถไปเนี่ยที่ที่ขอไปมันยังเหมือนเดิมไหมต้องบอกเขาด้วย ต้องคุยกัน
แต่ผมบอกคุณผู้ชมแล้วว่าต้องฟังความสองฝ่าย
คุณอาทิตย์ศาสตร์ศรีบอกว่าเดี๋ยวก่อนนะผมนะเนี่ยคนนี้แหละคุณอาทิตย์
เขาขอน้องรับผิดกับสิ่งที่เกิดขึ้นรับผิดทุกอย่างนะ
หลังเกิดเรื่องไม่ได้มีการนิ่งนอนใจแล้วติดต่อขอคืนเงินมัดจำสองหมื่นห้า
ให้กับเจ้าบ่าวเจ้าสาวแต่ อีกฝ่ายหนึ่งเงียบไม่ตอบ นะฮะยังไม่ตอบ
แต่แพ็คเกจที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวบอกว่าเขาเลือกแพงที่สุด
มันไม่ใช่แพ็คเกจที่แพงที่สุดนะแต่มันเป็นแพ็คเกจเริ่มต้น
คือถูกที่สุดของร้านของเรานะ อันนี้ผมไม่รู้ว่าสื่อสารยังไงนะ
ฝั่งนั้นเข้าใจว่าคือแพงที่สุดแต่ฝั่งนี้บอกว่าไม่ใช่
เขาเลือกแบบถูกที่สุดยืนยันนะทางร้านไม่ได้ทิ้งงาน
ทางร้านจัดหาให้มาเนี่ยเกือบครบทุกอย่างอาจจะมีบางส่วนที่ขาดหายไป
ส่วนป้ายชื่อกับแบ็คดอปเนี่ยที่ไม่พร้อมมีเหตุผลเพราะทีมงานที่ไปผิดพลาด
แต่ว่าได้มีการแจ้งขอโทษกับทางด้านของเจ้าบ่าวเจ้าสาวทุกอย่างแล้ว
สุดท้ายแล้วมันสื่อสารผิดพลาดกันอย่างไรอันนี้ไม่ไม่เข้าใจเหมือนกัน
เพราะว่ามันเกิดเนี่ยเหตุการณ์แบบนี้สุดท้ายวันงานแต่งปุ๊บมันไม่พร้อม
มันไม่ตรงปกเลยนะก็ต้องเคลียร์กันก่อนนะ
คืออันนี้ฟังจากพี่อาทิตย์แล้วเนี่ยนะคะก็พยายามจะเข้าใจนะเข้าใจในมุมว่า
เขาพยายามแสดงความรับผิดชอบเรื่องนี้ดีนะในการแสดงความรับผิดชอบ
แต่พี่ทิศขอนิดนึงคือถ้าเรามองในความที่เขาเป็นเจ้าของงาน
คุณลองนึกภาพว่างานมันเกิดขึ้นแล้ว คือมาแสดงความรับผิดชอบทีหลัง
แต่ว่างานมันเกิดขึ้นแล้วอะคือเขาก็คาดหวังว่า
เลือกที่มาแก้ไขเขาให้ทันดีกว่าเขาอาจจะรู้สึกอย่างนั้นไหมตอนนี้เจ้าของงาน
คือเราไม่รู้ว่าความผิดพลาดตรงนี้ของออร์แกไนท์มันคืออะไร

แต่เข้าใจว่าโอ้โหนี่เจตนาดีรับผิดชอบเต็มที่
แต่อาจจะมีการแก้ไขด้วยการทำยังไงก็ได้

คือให้งานมันสมบูรณ์มากกว่านี้ณวันที่เขาแต่งงานอะ

จะไปโทรบอกแต่ละคนว่าเฮ้ยเธอวันนี้งานฉันเปลี่ยนมันไม่ได้ไงเนาะ

กับทุกฝ่ายแล้วกันนะคุณผู้ชมนะ